มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าเครื่องหุ้มหรือครอบ
ปรากฏหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
มีรูปร่างลักษณะเหมือนไหภายในบรรจุกระดูก
ซึ่งหลักฐานดังกล่าวขุดพบหลายบริเวณ
เช่น บริเวณทุ่งไหหิน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
แหล่งโบราณคดี บ้านเมืองบัว จังหวัดร้อยเอ็ด
โกศเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่า
ประเพณีเก็บกระดูกใส่โกศมีมาอย่างช้านานจนถึงปัจจุบันนี้
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์เผ่าทองด้วยนะคะ
มินเชื่อว่าถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่เชื่อว่าในหัวใจคนไทยทุกๆคนก็ยังคงเก็บความโศกเศร้าแล้วก็ความอาลัย
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่
ช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้า
นับเป็นช่วงเวลาการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ
แต่มิ้นก็เชื่อเหมือนกันค่ะว่าพ่อหลวงของคนไทยก็คงไม่อยากเห็นลูกๆของท่านต้องร้องไห้แล้วก็โศกเศร้ากันไปตลอด
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่มิ้นท์แล้วก็อาจารย์เผ่าทองเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในโอกาสเฉพาะกิจ
เพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเพณี เกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็เกี่ยวกับพระราชพิธี
เพื่อให้คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นหลังที่อาจจะยังเกิดไม่ทันได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้รู้จักเพื่อที่จะได้ส่งต่อแล้วก็สืบสานสืบทอดกันต่อไปค่ะ
ในการเอ่ยพระนามของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เราคุ้นเคยกันเรามักจะเรียกพระองค์ท่านในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพ่อหลวงของคนไทย
แต่มีอีกหนึ่งคำที่ตอนนี้ก็กลายเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อย นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
คลายฉงนที่มาของคำว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ หลายคนอาจจะยังมีคำถามในใจนะคะว่าพระนามนี้ที่มาที่ไปคืออย่างไร พระบรมโกศที่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์เผ่าทองช่วยคลายฉงนกันหน่อย
สำหรับพระนามที่ต้องเรียกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ในสมัยโบราณเนี่ยเมื่อพระมหากษัตริย์สวรรคตพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์เนี่ยพระมหากษัตริย์พระองค์พระองค์เดิมก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ใหม่ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีคำว่าพระบาทนำหน้านะครับเพราะยังไม่ได้บรมราชาภิเษกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อ ก็เกิดความคือประชาชนเองเนี่ยเราก็อย่างพวกเราทุกวันนี้เราก็ยังติดปากนะฮะพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเราก็ยังเอ่ยพระนามท่านอยู่อย่างนั้น ค่ะ
ในสมัยโบราณก็เลยมีอีกคำหนึ่งขึ้นมาก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศก็เป็นคำดั้งเดิมนะครับเป็นคำดั้งเดิมที่ใช้กันมาจริงๆก็ต้องว่าตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับเราก็ใช้กันคำนี้มาแล้วนะครับเป็นคำที่ไม่ใช่เป็นคำใหม่เลยนะครับส่วนบางรัชกาลเช่นรัชกาลที่สี่ท่านจะทรงรังเกียจ

รรค์ขึ้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ได้ประทับอยู่ในพระบรมโกศแล้วนะครับก็เลย ถวายพระนามนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ คลายฉงนที่มาของคำว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศในสมัยโบราณใช้เรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเสด็จสวรรคตและได้เชิญเสด็จเข้าประดิษฐานในพระบรมโกศแล้ว
เพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนในการเรียกพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ คลายฉงน พระโกศทองใหญ่แห่งราชวงศ์จักรีมีทั้งหมดสามองค์ สร้างขึ้นตั้งแต่รัชสมัยใด
สำหรับตำนานพระบรมโกศทองใหญ่เนี่ยนะครับต้องกราบเรียนว่าสร้างขึ้นเนี่ยในครั้งรัชกาลที่หนึ่ง นะครับองค์แรกสุดเลยเนี่ยจริงๆมีปัจจุบันนี้ก็มีถึงสามองค์นะครับองค์แรกสุดเนี่ยสร้างในครั้งรัชกาลที่หนึ่งก่อนหน้าพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเล็กน้อยเนี่ยนะครับสั่งให้สร้างพระโกศทองใค่ะ หญ่ขึ้นสำหรับพระองค์ท่านเองนะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ยังมีรับสั่งนะครับ
เอาไปตั้งเอาไว้ทอดพระเนตรนะครับในพระที่นั่งไพศาลทักษิณตอนนั้นเนี่ยเ, เสด็จลงมาบรรทมที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณแล้วนะครับรัชกาลที่หนึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับเเข้าที่พระบรรทมเนี่ยในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานซึ่งก็ค่ะจะเป็นพระที่นั่งสูงมีบันไดขึ้นลงนะครับเเมื่อช่วงปลายรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเจริญพระชนพรรษาสูงมากแล้ว
ก็ย้ายมาบันทมนะครับพระที่นั่งที่พระที่นั่งภัยศาลทักษิณภ์ก็โปรดให้สร้างพระโกศทองใหญ่หุ้มทองสวยงามแล้วก็ตั้งไว้ทอดพระเนธเลยทั้งวันตื่นบันทมจากก่อนบันทมแล้วเข้าบันทมอยู่ในห้องบันทมอยู่ในห้องบันทมเลยคือตั้งไว้ดูก็จะมีเจ้าจอมเนี่ยมาร้องไห้กันบอกว่าทำไมทำอย่างนี้ไม่ดีนะเป็นล
สั่งบอกว่า ก็ของของพระองค์ท่านนะ ตั้งสร้างเองก็ต้องได้เห็นอยากจะเอามาดูก็ดูเลยเพราะว่าเวลาที่ได้ทรง พระบรมศพท่านก็ไม่ได้ทอดพระเนตรเองแล้วไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วนะครับเอ่อ
ประดิษฐานอยู่ที่ไพศาลทักษิณเนี่ยชั่วระยะเวลาไม่นานนักพระราชธิดานะครับที่โปรดปรานมากเกอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพเนี่ยสิ้นพระชนลงเป็นพระราชธิดาที่สนิทเสน่หาของรัชกาลที่หนึ่งมากเลยตอนสิ้นพระชนก็พระชนพรรษาสามสิบแปดเองนะครับก็ รัชกาลที่หนึ่งเองก็

ก็คือเจ็ดกันยานะครับพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เนี่ย รัชกาลที่หนึ่งก็เสด็จสวรรคตนะครับแล้วก็ได้พระบรมศพก็ประดิษฐานที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระโกศทองใหญ่ อันสาเหตุจากการที่รัชกาลที่หนึ่งพระราชทานพระโกศเนี่ยทองใหญ่เนี่ยให้ทรงพระศพของพระราชธิดาพระองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นปฐมเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็เลยเป็น
ตุให้ในรัชกาลต่อๆมาเนี่ย พระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาลเนี่ย ก็สามารถที่จะพระราชทานพระโกศทองใหญ่ให้ทรงพระศพเจ้านายพระองค์ใดก็ได้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพระโกศทองใหญ่นี้ได้ใช้เรื่อยกันมา ค่ะ
พระโกศทองใหญ่องค์ที่หนึ่ง สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
แต่พระโกศทองใหญ่องค์แรกนี้ใช้บรรจุพระศพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีสุนทรเทพพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่หนึ่งเป็นพระองค์แรก
ทีนี้พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย พระโกศทองใหญ่องค์รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ใช้งานมา ในระยะเวลาพอสมควร
นะครับก็รัชกาลที่ห้าก็กรุงเทพร้อยปีนะครับก็ใช้มาร้อยปีแล้วล่ะนะครับ
ก็เลยโปรดให้สร้างพระโกรธทองใหญ่ขึ้นอีกองค์หนึ่ง ค่ะ
พระโกศทองใหญ่องค์ที่สอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
ทรงโปรดให้พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นปราบปรปักษ์รองเสนาบดีกระทรวงวัง
เรียกว่าพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่ห้า

พอถึงในรัชกาลปัจจุบันเนี่ยนะครับ

ก็ได้ขอพระราชทานนะครับสร้างพระโกศทองใหญ่ขึ้นถวายอีก
เป็นพระโกศทองใหญ่รัชกาลที่เก้า
อย่างที่เราเห็นประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะนับกันแล้วเนี่ยก็จะมีพระโกศทองใหญ่เนี่ยต่อเนื่องกันลงมาถึงสามองค์ นะครับสามรัชกาล ค่ะ
พระโกศทองใหญ่องค์ที่สาม สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า
โดยนำมาใช้เป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศ ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นพระองค์แรก
เชื่อว่าวันนี้หลายคนน่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นนะครับ

แล้วก็ความเข้าใจทั้งเรื่องของพระโกรธทองใหญ่ที่มาที่ไป
วันนี้ขอบคุณอาจารย์เผาทองมากนะคะ
เชื่อว่าคนที่ยังเหลืออยู่ก็ต้องอยู่ต่อไปอย่างเข้มแข็งนะคะ
วันนี้หมดเวลาของมิ้นท์กับอาจารย์เผาทองแล้ว
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ